นี้ค่ะมาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เรื่องเกี่ยวกับอุ้มทุนจีนสีเทาเนี่ยนะคะ

ในหวังคนที่อยู่ในในถังเนี่ยค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นที่พอรวบตัวมาได้แล้ว
ตำรวจก็เค้นสอบเขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยทำเพื่อประเทศชาตินะ
เพราะว่าหวังมีหมายจับอยู่ที่จีนใช่ไหม
เนี่ยเขาก็เลยอุ้มหวังไปเรียกค่าถ่ายทำเพื่อประเทศชาติ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมย้อนให้ดูนิดนึงแล้ว
กันอันนี้ตอนที่เอาลงมาจากคอนโด
คนที่ก่อเหตุสองคนคือในโจกับในกบ

แล้วในรังนั้นมีในหวังในหวังอยู่
ทีนี้ก็มีการนำตัวไปที่ประจวบ
แล้วก็ไปรีดค่าไถ่สามล้านเก้าค่ะ
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้หมดแล้ว
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีคุณน้ำเพชรเพชรละดา
แต่เดี๋ยวต้องมาดูนะว่าเธอจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ทีนี้ ตอนที่ตำรวจเนี่ยจับตัวในกบหรือว่านายณัฐพัฒน์สวัสดี
จับมาแล้วก็มีการนำตัวไปขอสารอาญากรุงเทพใต้ฝากขังแล้ว
ตอนที่ออกจากห้องขังเนี่ยนะตัวในกบเองเขายอมรับ
ว่าเขาลงมือแบบนี้จริงจับในหวังจริง
แล้วเหตุผลที่ลงมือสิ่งที่กบบอก
เพราะว่าในหวังเป็นผู้ต้องหามีหมายจับจากจีนไง
และเป็นหนึ่งในเครือข่ายจีนสีเทา
แล้วก็มีเจตนาจะช่วยเหลือประเทศชาติที่ทำแบบนี้
เขาเจตนาดี ใช่แล้วก็ถามไงว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ครับ
ใครว่าจ้างมาหรือเปล่าแล้วก็ถามด้วยนะว่า
สรุปน้ำเพชรเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะจังหวะที่เอาตัวออกมา
จากโรงพักจะไปขึ้นรถเอาผ้าขนหนูปิดหน้า
แล้วนักข่าวลุมถามลองดูเขาจะตอบยังไงบ้างคะ
รับครับแต่ผมไม่ได้รู้ว่ามีปืนครับ
เราเครียดกังวลไหมครับ กังวลอะไรเพิ่มเติมไหม
นี่ค่ะยืนยันว่าน้ำเพชรไม่

กรุงเทพใต้ฝากขังศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังแล้วเนี่ยนะ
ช่วงบ่ายเนี่ยตำรวจสนลุมพินีก็มีการเบิกตัวมาอีกค่ะ
คือนายโจนายโจก็คือคนที่อยู่กับในกบนี่แหละ
ชื่อจริงว่านายธนายุทธพลนาคู รวมถึงในจูนณัฐพงษ์คล้องคำ
นายกายหรือว่าบอสกายหรือบอสเนี่ยชื่อจริงก็คือสุภพลฮามันนะคะ
เขาถามเป็นใครอะเป็นกิ๊กใหม่ของน้ำเพชรค่ะ
แล้วก็ตาคือนางสาวสริตาดอนม่วงเอาตัวเนี่ยมาสอบปากคำ
สอบกันเลยนะแล้วสอบหนักอะสอบแบบเค้นสอบคนนึงไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
สามชั่วโมงอะ พอแต่ละคนพอสอบปากคำเสร็จปั๊บ
พร้อมกับเพื่อนค่ะก็ใช้เวลาในการไปเยี่ยมไปเยี่ยมประมาณสิบนาที
น้ำเพชรก็ยังดูมีกำลังใจดีนะไม่ได้เครียดอะไร
เธอก็เราก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะเนี่ย น้ำเพชรได้รับสารภาพหรือเปล่า
คือก็ยืนยันว่าน้ำเพชรเองไม่ได้รับสารภาพ
เพราะว่าข่าวตอนแรกออกมามีว่าแบบสารภาพ
แต่คุณผู้ชมลองฟังเพื่อนของน้ำเพชรหน่อยนะ

เพื่อนของน้ำเพชรบอกว่าน้ำเพชรไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะวันเกิดเหตุ สิบสี่ เมษายนประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย
น้ำเพชรไปเที่ยวสงกรานที่สยามแล้วก็แยกย้ายกับเธอ
จนกระทั่งตีหนึ่งห้าสิบ ก็คือข้ามมาวันที่สิบห้าเมษายนแล้ว
น้ำเพชรเนี่ยโทรหาเธอแล้วบอกว่าติดต่อหวังไม่ได้
ทั้งที่ตอนเย็นน้ำเพชรยังคุยกับหวังอยู่เลย
แล้วก็บอกว่าจะไปเที่ยวพัทยา
แต่นิติบุคคลของคอนโดเนี่ยไม่ยอมให้ดูอ้างว่า
มีคนจีนมาขอดูแล้วรอบหนึ่งนะ ค่ะ
แล้วพอตีสองวันที่สิบห้าเมษายน
ในหวังก็โทรมาบอกน้ำเพชรว่าถึงพัทยาแล้ว
แต่รุ่งเช้าก็ติดต่อหวังไม่ได้อีก
น้ำเพชรก็เลยไปแจ้งความแล้วทีนี้ไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีครับ
ว่าถ้าถ้าเขาพูดว่าน้องสมรู้ร่วมคิดก็อยากให้เขาพูด จากความจริง แบบไม่ใช่โบ้ยความผิดให้น้อง แล้วแล้วตอนนี้สังคมโจมตีแค่น้องอะเรื่องเงินไม่ได้เดือดร้อน มีน้องคนเดียวที่คอย support น้องตลอด ใช่ค่ะแล้วก็ก็อยากให้ทุกคนอืม คิดว่า ไม่ใช่น้องแบบ เกาะหาผู้ชายกินแล้วก็ทำทำเรื่องอะไรแบบ
ถ้าเรื่องราวมาถึงตรงนี้แล้วนะหรือ
ก็สงสัยว่า แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุรู้จักหวังได้ไง
ก็นี่ไงเพราะมันก็มีตัวเชื่อมอยู่นะ ครับ

เราก็ต้องย้อนมาดูความสัมพันธ์พี่
ความสัมพันธ์ของน้ำเพชรกับหวัง

แล้วตอนที่คบกันจำได้ไหมที่เราเล่าว่า
เดือนหนึ่งให้เดือนละเท่าไหร่เดือนละแสนเดือนละแสน

ทีนี้พอคบกันเนี่ยมันก็มีช่วงที่เลิกรากันไป

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้ำเพชรก็มาคบกับนี่ค่ะ
คนขวามือคือในบอสหรือว่าในกาย

ทีนี้พอมาคบแล้วเมื่อสองอาทิตย์ก่อนหน้านี้
หวังมาขอคืนดีกับน้ำเพชร
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมอะ
บอสหรือว่าในกายเนี่ยห่วง
ห่วงแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วย
เลยวางแผนก่อเหตุแบบนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งรู้ด้วยว่า
ถ้าสมมุติเกิดว่าเรียกค่าไทย

ส่วนอันนี้ที่ให้คุณผู้ชมเห็นนี่นี่คืออะไร

ใช่ค่ะที่เห็นในกล้องวงจรปิดคันนี้นั่นแหละ
ที่ในหวังซื้อให้กับน้ำเพชรเนี่ยนะคะ
ตำรวจเอารถเบนท์ของในหวัง

แล้วภาพในกล้องวงจรปิดอะมันมีเสียงคนพูดว่าผู้หญิงอยู่ในรถผู้หญิงใน ที่นี้หมายถึงใครหมายถึงน้ำเพชรหรอก็ในเมื่อวันนั้นน้ำเพชรบอกว่าอะไรนะไปเที่ยวที่สยามคือไม่ได้ เจอหวังเลย อืม อืม เออ ไปเล่นสงกรานต์ที่สยามใช่ไหมไม่ไอ้คนพูดใส่กล้องก็เป็นการคาดการณ์หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะอ่าอ่า ครับ เพราะในคดีนี้เนี่ยถ้าจะมีผู้หญิงสองคนที่เกี่ยวข้องคือ หนึ่งคือน้ำเพชร และสองคือนางสาวสริตาหรือว่าตาที่ รับโอนเงินไปด้วยนะฮะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ